คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีออกสารมาเมื่อคืนนะคะ
หนึ่งเมษายนออกสารถึงประชาชนเป็นข้อความ
วันนี้เนี่ยผู้บัญชาการทหารบกแถลงฝากถึงประชาชนเลย
คือวันนี้ค่ะที่กองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์นะคะ
เขามีพิธีวันสถาปนาพลรหนึ่งรอครบรอบร้อยสิบสองปี
ใกล้จะเสร็จพิธีเจ้าหน้าที่นำโพเดียมมาตั้ง
แล้วก็บอกกับนักข่าวว่าท่านผบทบจะแถลง
ท่านผบทบก็มาเลยพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารบกและเลขาธิการคสช.
มีกระดาษบันทึกข้อความสั้นมาค่ะ
แล้วก็เดินไปที่โพเดียมแล้วก็บอกว่าตอนแรกเนี่ยตั้งใจจะเขียนข้อความ
แต่นอนนึกอยู่สองคืนก็เห็นว่าคืนวันที่หนึ่งเมษายน
นายกรัฐมนตรีออกสารถึงประชาชนไปแล้ว
ตัวเองก็เลยไม่ทำเป็นศาลดีกว่าแถลงให้ฟังแบบนี้
แล้วก็มีประเด็นที่คนจับใจความแล้วก็นำไปโพสต์ในโลกออนไลน์ นะคะ ชีวิต ผมนั้นสำคัญ
กลายเป็นเหมือนเป็นมีมเลยอะคนเอาไปแชร์กันนะคะ
ประเด็นก็คือไปร่ำเรียนอะไรที่เกี่ยวกับประชาธิปไตยมาดูด้วยว่าควรดัดแปลงอย่างไร
แต่ไม่ใช่พยายามจะเปลี่ยนแปลงการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
แล้วก็บอกเลยว่าประเทศอื่นเขาไม่มีหรอกที่จะเป็นแบบนี้
อย่าไปเอาความซ้ายจัดที่เรียน มาแล้วมา ดัดจริต ท่านพูดคำนี้ นะคะ ท้ายที่สุดก็ฉีก สัญญาทิ้ง ใน ที่ว่า
แล้วก็ พูด ทิ้งท้ายในลักษณะที่ว่าทุกคนเมื่อกรีด เลือดออกมาก็คือคนไทยด้วยกัน นี่ คือเกนี่คือ กิจกรรมหนึ่งของการ
เป็น เลือดบรรพบุรุษที่ ปกป้องแผ่น ดินมา อะลองฟังเสียง บางช่วงบาง ตอนค่ะ ซึ่ง ถูกชี้นำแนะนำโดยนัก การเมืองแบบ เดิมๆนะครับ ชีวิตผมนั้นผมผ่าน เห็น ทั้งการปฏิวัติรัฐประหาร การเปลี่ยนแปลงการปกครอง แม้กระทั่งสัตยาบัน
ที่ทำกันนะครับ ตั้งแต่สมัย สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับมีนักการเมืองหลายท่านลงสัตยาบันกัน

จะต้องตั้งรัฐมนตรีกัน
ท้ายที่สุดก็ฉีกศัตยาบันทิ้ง

นี่คือกิจกรรมหนึ่งของทางการเมือง
ซึ่งถูกชี้นำแนะนำโดยนักการเมืองแบบเดิม
หรือพวกซ้ายตกขอบ
คือท่านผบทบพูดในลักษณะที่ว่า
อยากจะให้ทุกคนโดยเฉพาะนิสิตนักศึกษาเข้าใจกองทัพใหม่
ว่าแม้จะเป็นหน่วยงานของรัฐบาล

เสมอถึงพระราชดำรัฐว่าทหารจะต้องอยู่เคียงข้างประชาชนอย่างแท้จริง
โดยจะไม่พูดเรื่องนี้อีกแล้วจนกว่าจะหลังพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
แต่ยอมรับว่ากองทัพมีจุดอ่อน
จุด อ่อนในเรื่องของ การ ใช้โซ เชียล ท้ายที่สุดก็ ฉีก สัญญาบัตรทิ้ง
ที่ตัดคำพูดของตัวเองบางส่วนไป
ทั้งคำว่าพระเด็จการและประชาธิปไตย
ผุดมาเป็นวาธกรรมเพื่อแบ่งแยกประชาชนที่ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
หรือต้องการให้เกิดสงครามกลางเมือง
ซึ่งถูกชี้นำด้วยเกมการเมืองจากพวกนักการเมืองเดิมหรือซ้ายตกขอบ
แล้วก็อยากจะขอให้นิสิตนักศึกษาครูอาจารย์
ซึ่งบางคนได้รับทุนจากราชการ
อย่าพยายามเปลี่ยนระบอบประชาธิปไตยแบบไทยที่คนไทยรักกัน
กรีดเลือดมาทุกคนก็คือคนไทยอยากจะให้หยุดวาทกรรมต่างๆเหล่านี้ค่ะ เราอยู่กันแบบไทยๆนี่คือวัฒนธรรมของระบอบประชาธิปไตยแบบไทยๆ นะครับ ขอให้รักกันนะครับนะครับท่านจะไปร่ำไปเรียนที่ไหนมาไปเอา
ราประเทศ ไม่อยากจะเอ่ยชื่อ นะครับ เอาเข้ามาแล้วมาดูด้วยว่าควรจะมาดัดแปลงอะไรยังไง
แต่ไม่ใช่พยายามจะเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
อย่าไปเอาความเป็นซ้ายจัดที่ไปเรียนมาแล้วดัดจริต
เมื่อช่วงเช้าท่านก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อไทยนะฮะ ค่ะ
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศนะครับ
ก็บอกว่ายอมไม่ได้อีกแล้วที่จะให้คนไทยมาทะเลาะกันบนท้องถนนอะไรอย่างนี้
ก็จะพยายามดูแลสถานการณ์ให้ดีที่สุดประมาณอย่างนี้นะครับ
ก็หลังจากที่ผู้บัญชาการทหารบกได้พูดถึงจุดยืนของกองทัพ
แล้วก็สถานการณ์ทางการเมืองของไทยณขณะนี้
แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะพูดอีกครั้งหนึ่งนู่นเลยฮะ

มีการพูดออกมาจากอีกฝั่งหนึ่งอยู่เหมือนกันนะครับ
นายชัยเกษมนิติสุริคันดิเดตนายมนตรีของพักเพื่อไทย
กล่าวถึงการออกมาระบุของผู้บัญชาการทหารบก
ถึงกลุ่มที่เรียกร้องประชาธิปไตยว่าเป็นพวกซ้ายตกขอบ
โดยมองว่าประชาธิปไตยนั้นมีหลักสากล
ไม่ว่าจะซ้ายตกขอบหรือขวาตกขอบ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องไม่ถูกต้องทั้งสิ้น
เพราะประชาธิปไตยคือประชาชนเป็นใหญ่
หากใครไม่ฟังเสียงประชาชนก็คือคนที่ไม่ถือหลักการประชาธิปไตย นาย
ชัยเกษมยังระบุว่าความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันเป็นเรื่องปกติในประชาธิปไตยจึงอย่า
ใส่ไฟว่าใครผิดหรือว่าถูกที่สุดแล้วประชาธิปไตยจะตัดสินโดยประชาชน ทีนี้ค่ะกลุ่มแนวร่วมประชาชนเพื่อการเลือกตั้งที่เป็นธรรม
เขาจัดกิจกรรมตั้งโต๊ะล่ารายชื่อถอดถอนกรกตนะคะ
ที่ลานโพมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
ก็อ่านแถลงการแสดงความกังวลใจต่อสารของนายกที่ออกมา
นะคะว่ามีเนื้อหาพาดพิงให้การเคลื่อนไหวเรียกร้องให้ถอดถอนกรกต.
เหมือนกับเป็นการทำลายสถาบันหลักของชาติไม่เคารพวุฒิภาวะของประชาชนคนรุ่นใหม่
กลัวว่าสารดังกล่าวนี้ค่ะจะนำไปสู่ความรุนแรงต่อประชาชนผู้ออกมาใช้สิทธิและเสรีภาพอย่างสันติ
ก็ยืนยันว่าทางกลุ่มเองทำตามกรอบของระบอบประชาธิปไตยนะคะ